นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถนะคะเป็นนาทีชีวิตที่เหล็กเนี่ยกระเด็นจากรถพ่วงครับ
แล้วก็มาเสียบที่กระจกหน้ารถกระบะ เนี่ยค่ะ เสียบเข้าไปแบบนี้ โอ้
กระจกร้าวเลยนะคะ เร็วมากไม่ทันเห็นเลยนะ
รถกระบะคันนี้เป็นของนางสาวกฤษณพันธ์พาพวงทวกนะคะ
ซึ่งเข้าแจ้งความกับตำรวจสพปากช่องที่โคราชไว้แล้ว
ดูลักษณะแล้วรถพ่วงก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเศษอะไรมันหล่นลงมานะฮะ
แล้วก็ขับไปเรื่อยแบบนี้เลยนะคะเขาแจ้งความแล้วก็เล่าให้ตำรวจฟัง
บอกว่าขณะที่ขับรถมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมาถึงถนนบายพาสในตำบลปากช่อง
มีวัตถุกระเด็นมาจากใต้ท้องของรถพ่วงเนี่ยกระเด็นมาเสียบกระจกหน้ารถของตัวเองอย่างแรง
ลุเข้ามาด้านในด้วยทำให้กระจกร้าวเป็นบริเวณกว้าง
แต่บอกว่าดีที่ด้านในติดฟิล์มกรองแสงทั้งแผ่นเลยนะคะ
ก็ทำให้กระจกร้าวหมดแต่ว่าไม่ร่วงลงมา
ในรถนั่งกันมาสามคนรวมทั้งตัวเองเนี่ยนะคะบอกว่าทุกคนตกใจอย่างมาก
แต่ดูดีจึงเห็นเหล็กโผล่เข้ามาในรถแล้ว
เขาบอกว่านี่ดีนะไม่ทะลุเข้ามาคนที่นั่งด้านใน
ถ้าทะลุเข้ามาเนี่ยคนที่นั่งด้านในอาจได้รับอันตรายจนถึงขั้นเสียชีวิตก็เป็นได้
คือแทงมาที่มุมแบบนี้เลยนะคะทีนี้ตั้งสติได้
ขับตามรถพ่วงคันนั้นไปเลยค่ะบีบแตรให้หยุดรถเขาก็ไม่ยอมหยุด
ก็เลยจดทะเบียนเอาไว้แล้วก็เข้าแจ้งความกับตำรวจ
เพื่อที่จะเรียกคนขับมารับผิดชอบ
จากการตรวจสอบเป็นเหล็กฉากยาวประมาณเกือบหนึ่งฟุตนะคะ
มีร่องรอยหักใหม่เลย
ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังประสานเจ้าของรถมาเจรจาอย่างเร่งด่วน
บางทีเขาก็อาจจะไม่ทราบนะเพราะว่าเขาขับรถคันใหญ่
แล้วก็ไม่ทราบว่ามีอะไรเนี่ยกระเด็นออกมาจากรถนะคะครับ